เมื่อวานนี้ ชาวศรีราชาบอกว่าฝนตกถล่มลงมานะ หนักๆเลยนะสองชั่วโมงติด ค่ะ อืม
แล้วถามว่าระบายทันป่ะน้ำอะ
ถ้าระบายทันคงไม่ใช่สภาพแบบนี้

เจอบ่อยแล้วมันแปลกมากเลยอะทะเลก็อยู่ตรงนั้น

มันมีชุดคำอธิบายออกมาสำหรับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมบริเวณซอยจ่าบันหมู่สิบ
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
บางจุดเนี่ยสักประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์สามสิบเซนติเมตรนะคะ
รถเล็กสัญจรลำบากเห็นไหมเมื่อสักครู่

หมู่บ้านรื่นรมตรงนี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ติดกับคลองระบายน้ำน้ำนี่

คุณรู้ไหมว่าได้รับความเดือดร้อนกี่หลังคาเรือน

สักประมาณครึ่งเมตร สักประมาณครึ่ง ครับ
ชาวบ้านต้องช่วยกันขนย้ายข้าวของที่มีค่า

ส่วนเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
เขตศรีราชาก็ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้าน
สองอย่างเนี่ยคุณดูสิสาเหตุรู้ยัง

ที่คือขยะอุดตันทางระบายน้ำ

ขวดพลาสติกขยะเยอะลอยมากับน้ำที่มันหลากมา

ระบายไม่ทันก็เลยทำให้น้ำท่วมขังนี่นะคะ
โอ้โหแล้วนี่ไอ้จังหวะที่น้ำลดแล้ว
อะไรอะน้ำลดโครนเต็มบ้านเลยนะคะ